ที่จริงเขาเป็นคนร้อยเอ็ดนะ
แต่ข้ามไปเก็บเห็ดที่ฝั่งยะโส
แล้วหาอยู่สี่วันนะคุณผู้ชม

ไฟสปอร์ตไลท์ด้วยนะไฟสปอร์ตไลท์บอลลูนไลท์น่าจะยาว
คุณผู้ชมครับโลดเอ้ยโลดเอ้ยโลดเอ้ย
คือเสียงของน้าสาวของนายรุ่งโลศ
น้อยมาลาครับอายุสี่สิบห้าปี

ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
น้าช็อกฮะช็อกร้องไห้

เมื่อเวลาสักเกือบเกือบหกโมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยฮะ

หลังจากทีมตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นำโดยนายกิติศักดิ์ปิยะมโนธรรม

ไปกับอาสาสมัครกู้ภัยหกสิบนายได้
ปูพรมค้นหาตั้งแต่เช้าครับ

โดรนด้วยนะโดรนบินจับความร้อน

เช้าไม่เจอค่ะปรับแผนสิเช้าไม่เจอ

น้าสาวก็ขอร้องให้เจ้าหน้าที่นะฮะ

เดินวนไปวนมาวนไปวนมา

ทีมข่าวก็ตามไปด้วยครับ พบว่าตรงเลยกอไผ่แซงไปสักครึ่งกิโลเมตรได้
โอ้เอาละกลิ่นมาเตะจมูกแล้วคุณเขมสอนคุณผู้ชมฮะ
กลิ่นมาเตะจมูกทุกคนแล้ว เจ้าหน้าที่นะครับเดินนำหน้า
น้าสาวก็เดินไปตามกลิ่นที่มาเตะจมูก จนไปพบศพของนายรุ่งโรจน์ครับ
อยู่ในพงหญ้าแซงจริงจังหวะนี้น้าช็อกเลยครับไม่กล้าดูศพแล้ว
อีกคนนะครับก็คือนายน้อยนายน้อยเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของนายรุ่งโรจน์ครับ
ที่มาร่วมกันตามหาเป็นลมไปเลย นายน้อยก็เป็นลมไปเหมือนกัน
น็อตคือคนนี้คนที่มีไฟฉายอยู่บนบนหัวเนี่ยนะฮะ
นะครับไม่คิดว่ารุ่นพี่จะเสียชีวิตนะครับ
ก็ยังไงอะร้องไห้ไปด้วยแล้วต้องประคองน้าไว้ด้วยครับ

ตอนนั้นเราคิดว่าใช่ไหม มาอยู่ไหนเนาะ หาไม่เห็นมันนะ น่าจะ เพราะว่ายังไงก็ห้าสิบห้าสิบอยู่แล้ว จะเป็นยังไงก็ ต้องเป็นนะครับ คุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยว่าการค้นหาในรุ่งโรจน์เนี่ยเริ่มมาจากไหนนะครับคือเริ่มมาจากนางบุญมาน้อยมาลาอายุเจ็ดสิบสามปีแม่
ของนายรุ่งโรธเนี่ยไปแจ้งความที่สพพนมไพรครับเมื่อสิบเก้าพฤษภาคม
ลูกเนี่ยพายเรือข้ามแม่น้ำชีไปจากฝั่งรัตนาวารีนะครับ
ตะบนพนมไพร อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
ข้ามไปฝั่งนู่นตะบนเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร
โมงเช้าของสิบแปดพฤษภาคมจะไปเก็บเห็ด
คือฝั่งนั้นมันจะมีป่าติดแม่น้ำชีคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ไม่กลับบ้านมาเลยผิดปกติแล้ว
คุณระวีการนะครับผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับแม่และน้องสาวนะครับ
ก่อนที่จะไปพบศพอะนะคือตอนนั้นก็หวังว่าเดี๋ยวก็เจอ
น่าจะเจอยังมีชีวิตอยู่เพราะอะไร
เพราะว่ารุ่งโลศเนี่ยเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
แล้วคุ้นชินพื้นที่ดีน่าจะเอาตัวรอดอยู่ในป่าได้นะครับ
คือที่บอกว่าผิดปกติก็คือเขาเนี่ยจะไม่ไปอยู่บ้านใคร
ไม่นอนบ้านใครไม่ค้างบ้านใครไปสังสรรค์ดึกดื่นแค่ไหนก็กลับบ้าน
แม่เล่าบอกว่าลูกชายบอกว่าจะไปเก็บเห็ดนะแม่นะ
เห็นชาวบ้านเขาเก็บกันได้เยอะเดี๋ยวไปเก็บบ้างดีกว่า
ลูกกินข้าวต้มที่แม่ทำไว้ให้เสร็จปั๊บก็หยิบน้ำสองขวดเล็ก
นี่ฮะนี่นี่คุณลุงโลศซ้ายมือนะครับ
ภาพตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ ได้น้ำสองขวดเล็ก
โทรศัพท์มือถือไม่เอาไปนะ พอเย็นประมาณสักสี่โมงเย็นได้
แม่ไปยืนรอลูกหน้าบ้านนะครับห้าโมงทำไมยังไม่กลับ
ถามคนที่ไปด้วยก็ไม่มีใครเห็นนะครับ
มีแต่เรือผูกอยู่ที่ริมน้ำแม่ออกไปตามแทบทุกที่ที่ลูกเคยไป
จนเมื่อคืนวานนี้คุณผู้ชมอันนี้แปลก
หลานสาวมาบอกว่า เห็นลูกชายเนี่ยอยู่กับผู้หญิงหน้าตาสวยนะแม่นะ
อยู่ในป่านั่นนะแม่ ลูกแม่ดูมีความสุขนะแล้วไม่ดูเหมือนไม่อยากกลับบ้านด้วยครับ ค่ะ
ไปจุดทูบยี่สิบเอ็ดดอก

เพิ่นนั่นไว้ก็ขอปล่อยขอนั่นออกมา
ที่จริงปลาซ้ำนั่นมันบ่สมควรที่อยู่ที่พ่อหมอนี่ไปประจำ
ไปจุดธูปจุดเทียนน่ะไปดูอยู่ค่ะเพราะ
เพิ่นบอกว่าให้ไปขอเจ้าที่

มามือมือเพิ่นอั่นเสียมือแรกมีหมู่น้อง
มีแต่หมู่น้องและหมู่หลานฝันว่า
บ่มีคนเห็นมีแบบว่ามาสิมีคนนำเพิ่น

ไม่รู้จะหวังยังไงคือ
จิตแม่น่ะมีอย่างเดียวว่า
ถ้าเขาเป็นอะไรไปก็หอยเจอศพให้เจอตัว
ไม่ว่าจะตัวเป็นหรือตัวตายแม่รับได้ทั้งนั้นค่ะ

ไปที่ไหนใครเขาบอกให้ไปไหนแม่ก็ไปหมดเลย
ก็นี่ครับพอเจอศพแล้วเนี่ย
น้องสาวของผู้ตายเนี่ยก็เอาเครื่องเส้นไหว้นะครับ
เชิญดวงวิญญาณพี่ชายด้วยความโศกเศร้า
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะ
ไม่ว่ามันจะทำอะไรผิดพลาดลูกขอโทษขออภัย
ขอพาเชิญดวงวิญญาณมันกลับไปกับลูกด้วยนะเจ้าค่ะ
กูเตือน กูเว้าเพราะด้วยความฮัก
กูอยากให้มึงอยู่กับกู

มาทรมานอยู่เพียงผู้เดียว

ก็เป็นบรรยากาศที่บีบหัวใจนะครับคุณผู้ชมครับ
ศพของนายรุ่งโรธเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับลักษณะของเขาอยู่ลักษณะการล้มแล้วหงายอยู่นะครับ
ขางอขึ้นมาข้างหนึ่ง ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
หมอไปถึงแล้วนะฮะไปถึงจุดเกิดเหตุแล้ว
เพื่อชันสูตรศพนะครับเบื้องต้นขณะที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
ก็ไปพบถุงใส่เห็ดยังอยู่เลยยาเส้นของเขานะฮะ
แล้วก็หมวกของผู้ตายตกอยู่ใกล้จุดที่พบศพด้วยครับ